คุณบิวกัลยานีค่ะนักร้องเสียงเพราะคนนี้นะคะ

คือเมื่อสองปีก่อนนั้นเธอก็ตรวจพบค่ะว่า
เออมันมีก้อนเนื้องอกตรงหน้าอกของเธอ
ซึ่งผ่าตัดไปแล้วหลายต่อหลายครั้งเลย

บิวค่ะก็บอกว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการรักษา

ซึ่งแพทย์แนะนำให้พักผ่อนเยอะเลย
แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการรับประทานอาหารค่ะ

แต่ตอนนี้แผลปิดหมดแล้วก็คือต้องดูแลตัวเองก็คือ
พักผ่อนให้เพียงพอมาก
เราโชคร้ายเพราะว่าเหมือนกับแบบ
พอเราทำงานปุ๊บเนี่ยเหงื่อมันหมักหมม
แล้วเชื้อแบคทีเรียมันเข้าทางหัวนม
หมอก็คือแนะนำว่าหลังจากที่ทำงานเสร็จแล้ว

ค่ะมันเกี่ยวกับความเครียดไหมคะ ไม่ ไม่เกี่ยว
เกี่ยวด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือพักผ่อนไม่เพียงพอ
ทำให้ภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานต่ำ
ก็คือต้องดูแลตัวเองของหมักดองแอลกอฮอล์นอนพักเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหสาวจ๋าระวังเลยนะคะ
เพราะว่าแต่ละอาการที่คุณบิวบอกมาเนี่ยมีความเสี่ยงทั้งนั้นเลยนะ
ไม่ว่าพักผ่อนไม่พอนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของแบคทีเรียความสะอาดนั่นเอง
แต่คุณบิวเข้าใจได้ว่าอยู่บนเวทีไงไฟอาจจะส่องแล้วเหงื่ออาจจะออกเนี่ยนะคะ
แต่ก็คุณบิวก็ดูแลตัวเองนะในการที่แบบดูแลคลำตรงหน้าอกตัวเองแล้วเจอไงคะ
สาวจ๋าก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ
รู้ก่อนก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เร็วกว่านะคะคุณผู้ชม